ต่อกันที่ความอัจฉริยะ

เมื่อสักครู่นี้บอกแล้วว่าจะชวนไปขึ้นรถเมย

เตรียมรอไว้เลยคุณผู้ชมนับถอยหลังอีกเนี่ย

มีการที่จะเร่งติดตั้งระบบต่าง

ยืนอยู่ที่ป้ายรู้เลยนะว่ารถเมย์
สายที่เราต้องการจะไปเนี่ยอีกกี่
สักกี่นาทีจะมาถึงมาจอดอยู่ข้างหน้าเรา

บอกสายรถเมย์ถูกต้องค่ะ
เวลาสายรถเมย์ที่จะมาแต่เอ๊ะที่สำคัญ
นี่กังวลเหมือนกันนะว่าถ้าเกิดว่ารถติดแล้วมันจะมีการคลาดเคลื่อนไหมเพราะว่าบ้านเราเนี่ยการจราจรติด

คือป้ายก็จะบอกชื่อป้ายโดยสาร

ที่รถจะมาถึงป้ายหยุดรถโดยสาร

ข้อความประชาสัมพันธ์แถบ
จะเป็นข้อมูลแสดงสถานที่สำคัญที่อยู่ใกล้กับป้ายรถเมย์นั้น

หันหน้าเข้าหาจออยู่ทางขวามือนะคะ
จะบอกสถานที่สำคัญที่อยู่ใกล้กับป้ายรถเมย์นั้น
ว่ามีอะไรที่เป็นจุดสำคัญบ้าง
ป้ายรถเมย์อัจฉริยะนะคะจะติดตั้งอยู่ตรงป้าย

เพื่อให้ผู้โดยสารสามารถที่จะมองเห็นรถโดยสาร
พร้อมกับการดูป้ายอัจฉริยะได้
ไม่บังทัศนียภาพไม่ใช่ว่ามีป้ายแล้วเนี่ยจะมาบังสายรถ
ไม่ใช่นะคะ มองเห็นชัดเจน
แล้วเบื้องต้นจะติดตั้งบริเวณป้ายรถเมย์ยี่สิบจุดก่อน
แหมอยากไปลองเหลือเกินจะมีที่ไหนบ้าง

อนุสวรีชัยสมรภูมิสี่จุด
ก็คือมีทางฝั่งเกาะพญาไทยเกาะราชวิถี
เกาะดินแดงแล้วก็เกาะผนโยธิน

ใช่ ค่ะ อันนี้คือเราทำมาจำลองให้เห็นเลยนะ นะฮะ

ฝั่งขาเข้าแล้วก็ขาออกอย่างละหนึ่งป้ายนะคะ
รวมถึงนอกจากนี้เนี่ยก็จะมีตามจุดสำคัญสำคัญอย่างเช่น
ป้ายรถเมย์หน้าศูนย์การค้าขนาดใหญ่
สาลาแดงถนนศรีลม มาเป็นคลอง
ใช่พวกนี้คือเป็นแหล่งชุมชน
มีชาวต่างชาติเยอะนักท่องเที่ยวเยอะ
แล้วก็ประชาชนคนในเมืองด้วย
ก็สามารถที่จะไปลองใช้บริการกันได้
เพราะบางทียืนแบบเอ๊ะเมื่อไหร่จะมา

คือจะไปเข้าห้องน้ำจะทันไหมเนี่ยยังไง

ไม่สมมุติว่าเราหยุดอยู่หน้าห้างไงคุณ
ถ้าเกิดจะเข้าน้ำรถจะมาทันหรือเปล่า

นายสมศักดิ์ห่มม่วงรักษาการผู้อำนวยการ
ฝ่ายการเดินรถองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ

ก็คาดว่าจะสามารถติดตั้งได้ใน สามสิบ วัน
หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการคัดเลือกบริษัทเอกชน

ในวงเงินกว่า สามร้อยสามสิบแปด ล้านบาท

ดังนั้นนี่แหละคือการเชื่อมต่อสัญญาณ
เมื่อกี้ไงที่เราสงสัยว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดรถติดจะบอกได้ยังไง ครับ
ดังนั้นมีความพร้อมที่จะเชื่อมเข้ากับป้ายรถเมย์อัจฉริยะได้ทันที
ว่าจะเริ่มติดตั้งได้ปลายเดือนกรกฎาคม

ก็น่าจะได้ใช้บริการกันเร็ว

อันนี้ก็คือถามว่าใกล้เคียงกับความเป็นจริงไหมก็ค่อนข้างใกล้เคียง
คือบอกได้ว่ารถจะติดไหม
หรือบางทีเราจะได้รู้ตัวก่อนแล้วก็เปลี่ยนสายรถเมย์ไง
ว่าเราจะเปลี่ยนเส้นทางของเราเพื่อไปให้ถึงจุดหมายปลายทางได้

เวลาที่คำนวณก็คงจะปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์
คุณผู้ชมส่งไลน์มาสองแง่มุมนะแบบดีใจเย่

แต่อีกข้อความหนึ่งบอกว่าจะเหมือนแท็กซี่อัจฉริยะ
ที่เคยมีมาหรือเปล่า แล้วมันก็หายไป
ก็รอลุ้นดูอย่างน้อยก็อาจจะอำนวยความสะดวก

อันนี้ก็จะเหมือนกับต่างประเทศไงรวมถึงเหมือนกับรถไฟฟ้ารถใต้ดิน
ที่มีเวลาบอกชัดเจนว่าอีกกี่นาที๕นาที๑๐นาทีถึง
ถึงแม้รถเมย์จะไม่ได้บอกเป็นเวลาแบบนั้นชัดเจน
แต่ก็อย่างน้อยรู้เรื่องของการจราจรได้
แต่หวังใจว่าถ้าเกิดมีแล้วมันต้องทำให้ครอบคลุม

อยากจะให้สำเร็จนะใช้กันทั่วทุกพื้นที่ของกรุงเทพเลยนะคะ